ส่วนเรื่องนี้ก็ไม่เคยผิดหวังด้วยเหมือนกันเพราะว่าวันนี้วันครู
เราก็จะพูดถึงเรื่องราวของคุณครูที่บอกว่าไม่ผิดหวังเนี่ยสมแล้วนะคะที่เขาเป็นครูอะ
แล้วครูคนนี้นะเขาโด่งดังมาสักสี่ห้าปีแล้วล่ะจากการที่เขาเนี่ยนะมีลีลาการสอนที่ไม่เหมือนใคร
มีลีลาการสอนที่ไม่ธรรมดา มีการร้องเพลงในระหว่างการสอนแปลงเพลงออกมาให้เด็กนั้นได้เข้าใจ
โดยเฉพาะเรียนวิชาคณิตศาสตร์ซึ่งอาจจะเป็นวิชาที่หลายคนไม่ค่อยถนัด
แต่คุณครูคนนี้เขาสามารถที่จะสร้างสรรค์บรรยากาศการเรียนการสอนให้น่าสนใจได้
แล้วตอนนี้เขาก็โด่งดังอีกครั้งคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูรีลาการสอนของคุณครูท่านนี้เลยค่ะ

อยากเห็นนักเรียนตอบได้

อยากเห็นนักเรียนตอบได้ นั่นน่ะสิ

จัดห้องเป็นเหมือนแบบคอนเสิร์ตนะคุณ

โอ้ยเคยเอามาเนี่ยไล่ฟาดกับ
โอ้โหเนี่ยเกเลแต่เด็กเลยอะ

สร้างบรรยากาศสนุกสนานเหมือนเปิดคอนเสิร์ตร็อก

ครูโซ่นฮาไทยยอดฮาไทยรีศรีคำ

เขาร้องเพลงสอนแบบนี้คุณชนะอ่านข่าว
ร้องเป็นเพลงแบบนี้ได้

เป็นเพลงแบบเพลงของพี่ตูนเนี่ยนะ เอางี้เอางี้

แต่ว่าแนะนำซิครูชื่ออะไรสอนที่ไหนวิชาอะไร
เอาลองดูเพลงเพลงเดียวกันเลย
ครูชื่อครูคุณครูชื่อ
สีครามแล้วลองเออ

คุณครูคนนี้ชื่อเล่นว่าครูโซ่นะคะชื่อจริงยอดฮาไทยรีศรีคำค่ะ
เป็นคุณครูประจำวิชาคณิตศาสตร์โรงเรียนแกลงวิทยาสถาวรจังหวัดระยองนั่นเองนะคะ
ตอนนี้เนี่ยชาวเน็ตเขายกย่องให้เป็นครูพันธุ์ใหม่ค่ะ
เพราะว่าครูโซ่สามารถเอาบทเรียนยากของวิชาคณิตศาสตร์
อย่างตรีโกนมิติอย่างนี้ค่ะแปลงมาเป็นเพลงอย่างตัวอย่างที่ดูไปเนี่ย
ทำให้น้องเนี่ยนะคะได้สนุกสนานกับการเรียนการสอน
แล้วก็เข้าใจบทเรียนได้มากขึ้นด้วย
นี่ถือว่าเป็นการฉีกภาพลักษณ์เดิมของการเรียนการสอน
แล้วก็ยิ่งทำให้น้องสนใจวิชาคณิตศาสตร์มากขึ้นด้วยนะคะ
นี่คือความโด่งดังของครูโซ่ที่เขามีวิธีการสอนมาหลายปีแล้ว
ตอนนี้นะครูโซ่เขาแบบมีมิติใหม่เนี่ยค่ะ
แต่งชุดคอสเพลย์หรือว่าชุดแฟนซีเนี่ยมาสอนเอง

นี่น่าจะเป็นเรื่องนินจาชื่อดังอะไรนารุโตะอะไรสักอย่าง

แต่ถือไม่ทีนะคะ นี่ไงคุณแต่ละชุดนี่
นี่มีอีกเหมือนกัน ครูโซ่สปาตัน
สัญหามากอะครู ผมว่าครูโซ่ไปกันใหญ่แล้วครับ
คุณครูเขาบอกว่ามีความสนุกสนานในการแต่งกายด้วย
แล้วก็ในการแต่งเพลงด้วย
คุณครูเคยถามเด็กไหม เด็กสนุกไหม ว่า
น้องใบตองคุณมีคำถามกับครูโซ่ใช่ไหม

ผมเชื่อว่าคุณครูโซ่เนี่ยก็อยากจะคุยกับเราเหมือนกัน
จะตอบแน่นอนเพราะตอนนี้ครูโซ่อยู่ในสายกับเราตลอดข่าวแล้วค่ะ

มีผมชนะคุณนิวนาวแล้วก็น้องใบตองนะข้างผมนะ

วันหยุดใช่ค่ะวันหยุดคุณครู
เลยขอเวลาครูโซ่มาคุยกันนิดหน่อยนะครูนะ

พูดถึงครูโซ่เนี่ยโลกโซเชียลแล้วก็เด็กหลายคนรู้จักแหละ
่งดังมากนะคะว่ามีวิธีการสอนที่แบบเก๋ไก่ไม่เหมือนใคร
แต่อยากถามแนวคิดครูหน่อยว่าครูเนี่ยได้ไอเดียนี้มายังไงคะ

มันคือการสอนโดยใช้กิจกรรมนะครับการที่ทำให้เด็กตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา

ของห้องเรียนจะต้องเป็นกิจกรรมที่สามารถโต้ตอบกับคุณครูได้และร่วมกิจกรรมในชั้นเรียนได้ตลอดเวลา

คือสิ่งที่เราเราทำมาตอนนี้ก็น่าจะเป็นปีที่เจ็ดแล้วมั้ง

คุณครูค่ะคุณครูได้ไอเดียการสอนแบบนี้มาจากไหนคะ

แลนด์ก็เป็นประเทศที่สามารถทำการเรียนการสอนได้เป็นอันดับหนึ่งของโลก

ที่สวิสเตอร์แลนด์ที่ไหนนะฮะ
ฟินแลนด์ฟินแลนด์ ฟินแลนด์ประเทศที่เขามีการศึกษา
ฟินแลนด์เขาร้องเพลงสอนแบบนี้เหรอครับ?
ฟินแลนด์เป็นการจัดกิจกรรมกลุ่มครับเป็นการจัดแบบให้นักเรียนร่วมมือกันในห้องเรียน
เราคำถามก็เกิดขึ้นว่า เอ๊ะแล้วทำไมทำไมมัวแต่พูดแต่ว่าฟินแลนด์ทำได้ อ่า
ทำไมเราไม่ลองทำกันล่ะ ทำไมเราต้องรอคำสั่งกระทรวงล่ะ ค่ะ
เราบอก งั้นไม่ต้องรอเราทำก่อนดีกว่าแล้วทำทำได้ผลยังไงเราจะได้พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ อืมครับ
เราก็เลยเห็นสิ่งที่เห็นในตอนเริ่มต้นที่เป็นเพลงครามนั่นแหละ
ครับ เป็นยุคเริ่มเริ่มต้นของการทำกิจกรรมรูปแบบการสอนนี้อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นมาก็เริ่มพัฒนาด้วยการเป็นเริ่มเข้าไปเจาะลึกถึงว่านักเรียนชอบอะไร ครับ
บทเรียนนี้เกี่ยวกับเรื่องของเลขโรมันก็เป็นชุดโรมันมา
แล้วเนี่ยค่ะคุณครูชุดฮิปพอปอย่างนี้ค่ะครูค่ะ
ฮิปฮอปจะใช้ในตอนสรุปคอนเซปต์ครับคืออย่างนี้ฮะถ้าตอนนั้นช่วงช่วงกระแสอะไรที่มันกำลังฮิตสำหรับเด็กนักเรียน
จะจับกระแสที่ใกล้ตัวนักเรียนมาเป็นเนื้อหาของวิชาเรา ค่ะ
ในช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบแรปแบบทุกอย่างมันเป็นอะไรก็แรปหมดเลย อ๋อ
คุณครูเคยถามเด็กๆไหมคะ ค่ะ คุณครูเคยถามเด็กๆไหมคะเด็กๆมีแซวไหมเด็กๆเขาสนุกไหมเขามีส่วนร่วมยังไงบ้าง ครับ สนุกมาก
มากเพราะว่าทุกวันนี้เด็กไม่เคยคิดว่าครูโซ่มาสอนเลย เด็กคิดว่าใครจะมากันแน่วันนี้จะเป็นฟาโรห์ เปล่า อ๋อ โอ้นี่ไง
เป็นโซซี่มาหรือไม่อย่างเงี้ยเด็กนักเรียนจะแบบสนใจเรื่องว่าตรงนี้ว่า เวลาเวลาเราเราทำรูปแบบการสอนเนี้ย ค่ะ
สมมุติเราพูดถึงเลขโรมัน สิ่งที่ stuck อยู่ในหัวเด็กที่ผมสอนก็คือนักรบโรมัน
แล้วเขาจะ ตอบไปที่เนื้อหาวิชา ที่เขาจำได้ขึ้นใจในคาบเรียน ค่ะ ครับ
กลุ่มที่ถามคำถามจะได้คะแนนอย่างเงี้ยจะวนกันอยู่อย่างนี้อย่าง

ใช่มันเป็นกิจกรรมกลุ่มที่มีคะแนน
สะสมไปจนถึงการเปิดไข่ทองคำ
เปิดไข่ทองคำนี่แบบเล่นกงเล่นเกมเลยนะ
ก็จะมีเพลง มีวิธีการ จำ อ๋ อ ค่ะครับ

พัฒนามาเจ็ดปีแล้ว ครับ
ประสบความสำเร็จดีเด็กก็มีผลการเรียนที่ดีด้วยนะคะคุณครู

ยิ่งเราเจาะลึกไปถึงตัวบุคคลมากเท่าไหร่

หนึ่ง เงิน ค่ะ เหนื่อยมันต้องเหนื่อยแหละ
คุณครูเตรียมตัวดีมากด้วยนะคะ
ทำกันบ้านเนอะรู้โจทย์รู้กระแสอะไรต่างด้วย

แล้วครูโซ่ค่ะวันนี้วันครูค่ะอยากจะให้ครูโซ่เป็นตัวแทนคุณครูในฐานะคุณครูท่านหนึ่งนะคะฝากอะไรถึงเด็ก
ค่ะ สำหรับวันครูวันนี้นะครับก็อย่างที่ทุกคนผ่านมาตลอด
หลายคนเรียนจบไปแล้ว หลายคนที่ยังเรียนอยู่
อาจจะเกิดความรู้สึกภาวะว่าเอ๊ะทำไมครูต้องวุ่นวายกับเราเหลือเกิน
ทำไมครูต้องมาเจ้ากี้เจ้าการกับเราเหลือเกิน ค่ะ
ถามความเป็นจริงเลยไม่มีครูคนไหนหรอก
ถ้าไม่รักไม่ห่วงจะไม่ทำ
ที่เขาทำเพราะเขารักเพราะเขาห่วงเพราะเขาห่วงว่าอนาคตคุณจะเติบโตมาเป็นยังไง
หลายคนจบไปหลายคนคิดถึงครู
หลายคนเคยนึกภาพถึงคุณครูที่เคยเจ้าที่เจ้าการ
อยากจะบอกนักเรียนทุกคนว่า ครูในประเทศไทยและทั่วโลก
และทุกคนเขาทำอาชีพนี้เพราะเขารัก

คุณครูโซ่ยอดฮาไทยรีศรีคำนะคะ
โอกาสหน้าวันดีอาจจะเชิญมา

เป็นเด็กดีกว่านี้หน่อยนะคะครู ขอบคุณค่ะ โอ้โห ขอบคุณ นี่ไงคุยกันสดๆกับครูโซ่
ว่าจะมีซิงเกิ้ลใหม่ออกมาเมื่อไหร่